ไปดูเหตุการณ์ที่ชลบุรีกันต่อเลยนะคะ
มีคนไปพบศพชายปริศนาเสียชีวิตใต้ต้นไม้
อยู่บนที่ดินที่มีเจ้าของนะคะอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
สภาพเนี่ยก็คือหน้าตาปูดบวม
แล้วก็มีกิ่งไม้ปิดบังอำพลางศพอยู่นะคะ
ยังไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
แพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เหตุการณ์พบผู้เสียชีวิตในที่ดินว่างเปล่าในซอย
หนองเหียงหมู่เก้าตำบลหนองปลาไหล
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นกระถิ่นนรงค์นะคะ
เป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน

สภาพศพนอนหงายใบหน้ามีร่องรอยเขียวช้ำปูดบวม
มีเลือดไหลออกจากปากและจมูกค่ะ
บนศพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีกิ่งต้นกระถิ่นนรงปกคลุมทั่วร่างกาย
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ในร่างเนี่ยพบเงินสดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยาเส้นหนึ่งห่อ
อันนี้ตำรวจก็เก็บบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้พบศพคือในเกิดพงศ์บอกว่าเจ้าของที่ดินสั่งให้เขามาตัดย่า
ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็เห็นศพนอนเสียชีวิตอยู่
มีกิ่งไม้ปกคลุมเอาไว้ก็เลยแจ้งตำรวจ
เพราะว่าไม่เคยเห็นผู้ตายมาก่อนค่ะ
ครับครับแต่ว่าไม่ได้เป็นจำอะไร
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็ส่งศพให้สถาบันนิติเวชชนสูตรอย่างละเอียด
พร้อมทั้งเร่งค้นหาว่าผู้ตายเป็นใครนะคะ
ตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามซอยต่าง
ใกล้จุดเกิดเหตุเพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ